คนก็เห็นภาพไปทานข้าวกับบิ๊กป้อมกัน

ไปมาหาสู่กันของคนทำงานด้วยกันนะครับ
ภูมิใจไทยเราค่อนข้างจะชัดเจนครับว่า
ให้ผลของการเลือกตั้งเป็นตัวกำหนดว่าเราจะไปในทิศทางไหน

คุณภาคภูมิผ่านการเลือกตั้งมาหลายครั้ง

ไม่ต้องไปจับอะไรกับใครนะครับ
มีความปรารถนาดีกับทุกคนทุกพัก
ใครก็ได้ที่คิดดีกับบ้านเมือง
ใครก็ได้ที่ไม่นิยม
ความรุนแรงในการแก้ไขปัญหา
ใครก็ได้ที่ไม่คิดจะดึงฟ้าต่ำนะครับ
พักภูมิใจไทยร่วมได้หมด

ภูมิใจไทยคือจุดยืนคือก็ให้เขาไปจัดตั้งรัฐบาล

ภูมิใจไทยอยากจะมีนายกรัฐมนตรี
ที่เป็นสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร

เพราะว่านายกที่มาจากสอสอเนี่ย
จะเข้าใจชาวบ้านได้มาก
แล้วก็เหมือนผมเนี่ยผมเป็นสอสอเนี่ย
ตอนพอผมมาเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ย
ผมเชื่อบอกตัวเองว่าผมมาจากชาวบ้าน ซึ่ง

ที่หนึ่งใช่ไหม เพราะฉะนั้นผมต้องให้ความสำคัญที่สุดกับประชาชน
ในทุกเรื่องไม่ใช่พวกพ้องไม่ใช่ตัวผมเองนะครับ

มันจะบริหารสถานการณ์ต่างได้ดี
คุณอนุทินอย่างนี้ถ้าถ้าเกิดว่าพักที่ได้อันดับหนึ่ง
แล้วคันดิเดตนายกของเขาไม่ได้เป็นสอสอ

เราดูจาก จาก

ก็คงต้องต้องต้องคุยต้องคุยกันให้มันมากกว่านี้

การที่บอกว่า นายกต้องเป็นสอสอเนี่ย
ก็คือหมายความว่าเสนอตัวเองนี่ไงอ่า

นายกของเขาจะไม่ลงปาร์ตี้ลิสต์นะที่เขาบอกนะขณะนี้นะ
พรุ่งนี้ไม่รู้จะว่ายังไงนะเพื่อไทยกับรวมไทยสร้างชาติ แต่แต่บิ๊กป้อม อ๋อเหรอ
ผมยังไม่เห็น รายชื่อปาร์ตี้ลิสต์ยังยังยังไม่กำหนดออกมา แต่ว่าอันนี้คือความ ที่ พลังประชารัฐเนี่ย บอกจะลง
พรรคภูมิใจไทยอยากจะพรรคภูมิใจไทยอยากจะนำเสนอ
ถ้าได้สอสอเป็นนายก ประชาชนได้ประโยชน์มากขึ้น
ถ้าประชาชนคิดว่าเออดีนะถ้านายกเป็นสอสอด้วยเนี่ย
ประชาชนได้ประโยชน์เขาก็จะพิจารณาเลือกพรรคนั้น
ซึ่งก็คือภูมิใจไทยนี่แหละเพราะว่าแคนดิเดตนายกลงลงปาร์ตี้ลิสต์ เบอร์หนึ่ง
พรรคอื่นด้วยฮะพลังประชารัฐ ใช่ไหมถ้าพลเอกประวิตรท่านลง
เท่าที่ทราบมาท่านวราวุฒิศิลปะอาชาท่านก็ลง
คุณพิธาก็ลงเพราะฉะนั้นมันมันยังมีตัวเลือกมากมาย
เพราะฉะนั้นภูมิใจไทยมองว่าถ้าจะสนับสนุนใครเป็นนายกสักคนหนึ่ง
อยากให้นายกเป็นสอสอถ้าไม่ได้เป็นสอสอ ก็

ธิปไตยคือสิ่งที่ดีที่สุดก็อยากให้พี่น้องประชาชน
ได้หวงแหนระบอบนี้เอาไว้ แล้วก็
พรรคที่จะทำให้ระบอบนี้อยู่คง
ทนไปได้นานแต่นานพักหนึ่งก็
คือพรรคภูมิใจไทยเพราะเราจะ
ไม่ทำอะไรที่มันผิดแผลกแล้วก็
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ